ผมคงเลิกคำว่าเป็นนักการเมืองไม่ได้
และผมเป็นคนหนึ่งที่ยินดีที่จะประกาศกับคนทั้งโลกว่าผมนี่แหละเป็นนักการเมือง
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเป็นพนักงานเสิร์ฟทำงานอยู่ร้านเยี่ยมใต้
ผมว่าอาชีพนักการเมืองหรืออาชีพอื่นเนี่ยคงมีมุมมองกับคำว่าอาหารไม่ต่างกันนัก
ส่วนใหญ่ เวทีที่จะมีการพูดคุยปรึกษาหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
หรือกระทั่งเขาตั้งรัฐบาลเขาก็คุยกันในโต๊ะอาหาร
แสดงความรักสมัครสมานสามัคคีกันทางการเมือง
วงไหนๆก็ตามอะเวลาเขานัดพูดคุยกันก็มักจะพูดคุยกันในวงอาหาร
อาหารมันอาจจะสะท้อนตัวตนสะท้อนบุคลิกลักษณะบ้าง
แต่เสน่ห์ของมันก็คืออาหารมันเป็นสะพานเชื่อมทางวัฒนธรรม
มันเป็นสะพานเชื่อมทางวิถีชีวิต
อาหารปากใต้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นอาหารที่เป็นรสชาติจัดจ้าน

มันมีทั้งความเผ็ดร้อนมันมีทั้งเครื่องเทศ
มันมีทั้งส่วนผสมที่เป็นลักษณะเฉพาะ
เป็นน้ำบูดูเป็นพุงปลา
ผสมผสานกันเข้าก็เป็นอาหารรสจัดรสเผ็ด
ก็จะต้องกินกับผักสดเพื่อลบเผ็ดหน่อย

เราไปตามร้านส้มตำร้านลาบก็เสิร์ฟมาพร้อมผักนานาชนิด
แล้วผักพื้นบ้านของอีสานหลายชนิด
ผมก็คิดว่าถ้าเอามาประยุกต์กินกับขนมจีนปักใต้ก็น่าสนใจ

เป็นความฝ่ายฝันเราอยากทำร้านอาหาร
ผมก็ไม่ได้ไปฝันว่าจะมาเป็นพนักงานเสิร์ฟหรืออะไร
แต่ว่าอยู่ภายใต้อำนาจของภรรยาอย่างสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น
ทำก็ต้องมาเป็นพนักงานเสิร์ฟเก็บจานเช็ดโต๊ะทุกอย่างเห็นอะไรที่มันหยิบจับได้ในร้านก็ทำหมดบางคนเขาอาจจะเคยเห็นเราเป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนักการเมืองบางคนก็เกรงใจไม่กล้าให้ผมเสิร์ฟให้ผมบอกนั่งเลย
สำคัญว่าวันนี้สิ่งที่ผมทำคือสิ่งที่ผมเลือก

มันไม่สามารถจะออกจากตัวผมได้แล้วล่ะ

มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นสส.
ภาระหน้าที่ทางการเมืองของผมก็คือการต่อสู้
ที่ทำร่วมกันมากับประชาชน
เรายังมีหลายอย่างที่ต้องติดตามทวงถาม
คำว่านักการเมืองมันคือคนที่ตัดสินใจที่จะทำอะไรเพื่อสังคมและต่อสู้เพื่อให้ได้มาหรือปกป้องมันและยืนหยัดกับสิ่งที่เราเชื่ออย่างถึงที่สุดใครก็ตามที่ประกาศตัวเป็นนักการเมืองต้องพร้อมที่จะรับ
การตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถาม

สำหรับผมเนี่ยผมเจอมาทุกแบบ
แล้วไม่รู้สึกสะท้านหวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้
เพราะผมรู้ว่าหัวใจผมกำลังคิดอะไร

เราตื่นมาตอนเช้าแล้วเรายังสามารถ

มองตัวเองได้ตรงๆไม่ต้องหลบตาแม้แต่กระทั่งตัวเอง

ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งคือคนที่เข้ามากินอาหารนะ
เวลาผมเสิร์ฟเวลาผมบริการเนี่ย
ผมจะดูเขากินไปด้วยและมีความสุข
ที่เห็นลูกค้าได้มากินแล้วเขากินอย่างอร่อย
เราดูเวลาเราไปเก็บจานเก็บถ้วยเนี่ย
ส่วนใหญ่หมดหลายคนห่อกลับบ้าน
ถามเขาก็บอกว่ารสชาติดีมาก

ผมไปถามไงเขาก็อาจจะกลัวมีปัญหากับทางร้าน

แต่ว่าเอาเข้าจริงคือ

คือการมาครั้งแรกอาจจะมาให้กำลังใจ
อาจจะมาเพราะว่าการโฆษณา

ผมว่าเรื่องรสชาติมีอิทธิพลแล้วล่ะ
ถามว่าที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไง

แล้วแต่ละคนที่มาลองให้นิยามเอาเอง
ผมจะไปบอกว่านี่คืออาหารใต้ที่อร่อยที่สุด

อาหารปากใต้อร่อยๆก็มีเยอะมาก

จะดูแลจะบริการโดยนักการเมือง

ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านทุกพรรคทุกฝ่าย

หรือว่า ทุกคนก็เป็นลูกค้าหมด